คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากก็คือ

รถพังยับเลย

ชนเข้าไปที่บริเวณบ้านเลขที่ห้า
อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพจังหวัดปราจินบุรี

รถของเจ้าของบ้านที่เขาจอดอยู่หน้าบ้านอะ

หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะทางเจ้าหน้าที่แล้ว
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านเพื่อตรวจสอบหน่อย

ก็คือนางสาวสุชานาฏปิ่นทา

เล่นโทรศัพท์อยู่อยู่บนบ้านชั้นสามอะนะ

คนขับนั่งอยู่นอกรถ

สภาพที่ก็คือไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

ก็เลย อะเตรียมไปลงบันทึกประจำวัน

ที่สภศรีมหาโพเรียบร้อย ครับ

อยู่ดีมาชนมีอาการอะไรไหม

แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น